สนามเลือกตั้งเมืองย่าโมเปรียบเสมือนเนื้อสมันน้อย
เพราะมีสอสอมากถึงสิบหกคนจากสิบหกเขต
พักใหญ่จึงหิวกระหายจ้องตาเป็นมัน
หวังตั้งเป้าปักทงกวาดมาให้ได้เยอะที่สุด
เพราะหลายเขตเป็นศึกช้างชนช้าง
สภากาแฟเมืองโคราชคาดกันว่าเที่ยวนี้
มีแค่สี่พักที่จะแย่งชิงบทพระเอก
นั่นคือพักเพื่อไทยชาติพัฒนากล้า
พลังประชารัฐและภูมิใจไทย
ส่วนที่เหลือก็รับแค่บทพระรองเท่านั้น

รอบนี้มีโอกาสชนะแค่สี่เขต

เขตสองนายวัชรพลโตมรศักดิ์

เขตสามนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนา
และเขตสี่นายสมบัติกาญจนาวัฒนา

แต่ทั้งสี่เขตนี้พรรคชาติพัฒนากล้า

และพร้อมพลิกเกมตลอดเวลาอย่างพรรคเพื่อไทย
ส่วนพักเพื่อไทยเองมีสิทธิ์จับจองในเจ็ดเขต
คือเขตห้านายสมเกียจตันดิหลกตระกูล
เขตหกนายโกศลปัธมะแชมป์เก่า
เขตสิบนายอภิชาเลิศพัชรกมลลงป้องกันแชมป์
เขตสิบเอ็ดนายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล
เขตสิบสามนายพัชระจันทรรวงทอง
เขตสิบสี่นายศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาบ
เขตสิบหกนายพรเทพศิริโรจนกุล
ซึ่งคู่ต่อสู้ในพื้นที่เหล่านี้ของพักเพื่อไทย

ด้านพลังประชารัฐมีลุ้นในสามเขต
คือเขตเจ็ดนางทัศนียารัตนเศษ

เขตแปดนางอรัชมนรัตนวราหะ
และเขตเก้านางทัศนพรเกรดเมธีการุณ

และคู่แข่งในพื้นที่นี้คือพักเพื่อไทย

คือเขตสิบสองนายสมศักดิ์พันธ์เกษมแชมป์เก่า
และเขตสิบห้านายวิสิตพิทยาพร
โดยมีพักเพื่อไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว
แสงทางโค้งเข้าเส้นไปได้

สภากาแฟเมืองโคราชคาดการณ์ได้ว่า

พักชาติพัฒนากล้าสี่ที่นั่ง
พลังประชารัฐ สาม ที่นั่ง

อาจจะบวกลบอย่างละหนึ่งเก้าอี้เป็นอย่างน้อย
ส่วนพักอื่นอาจได้กระแสแต่ไม่ได้เก้าอี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน